คดีที่การพรีเวดดิ้งนะคะเป็นการเสียชีวิตของเจ้าของพรีเวดดิ้ง
ชื่อดังในจังหวัดตรังก็คือนายการเสียชีวิตปริศนาภายในรถเก๋ง
ซึ่งจอดอยู่ในสนามกีฬาเมืองตรัง
ความคืบหน้าในเรื่องของคดีตอนนี้นะคะหนุ่มคู่ขา
ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่ผู้เสียชีวิตอยู่ในรถคันเดียวกับผู้เสียชีวิต
ก็คือตอนนี้ถูกข้อหาข้อหาเดียวก็คือข้อหารักทรัพย
แต่ทีนี้ทางญาติบอกว่าอยากจะให้ตำรวจดูหลักฐานอื่นเพิ่มเติมหน่อย

ส่วนเรื่องชวนขนหัวลุกก็คือก่อนที่ญาติจะทำพิธีทางศาสนาก็คือ
เพ็ญกุศลตามศาสนาเนี่ยนะคะ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่าฝัน

ฝันถึงผู้ตายบอกว่าผู้ตายเนี่ยเดินมาบอกว่าหิว
ขอข้าวกินหน่อย แล้วก็ขอเสื้อผ้าด้วยนะคะ ครับ
จากกรณีที่นายพาคินหรือว่าการสอนนาราย

ถูกพบเป็นศพเปลือยอยู่ในรถเก๋งที่สนามกีฬาทุ่งแจ้ง
เทศบาลนครตรังเมื่อวานนี้ญาติ
นำศพในพาคินประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ที่วัดทุ่งนาตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรัง
หลังจากที่ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้
ตั้งแต่วันที่สามมกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้
ฝนตกโปรยปลาลงมาด้วยนะคะในพิธีนะคะ
โดยมีบรรดาเพื่อนและก็ญาติเดินทางมา
เพื่อที่จะเผาศพส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ขณะที่นายสายชนนุ้ยเอียดอายุสี่สิบสองปี
พี่ชายต่างบิดาของนายการบอกว่า
ถึงขณะนี้บรรดายญาติยังไม่ปักชัยเชื่อ
สาเหตุของการเสียชีวิตที่แพทย์ระบุมา

แต่อย่างไรก็ตามนะคะต้องรอผลการพิสูจน์อวัยวะ
ตับไตเศษอาหารในกระเพาะอาหารและน้ำในร่างกาย
เพื่อยืนยันถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไป

ทางครอบครัวบอกว่ายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ
กับการดำเนินคดีของตำรวจที่เอาผิด
นายเพียรพัฒน์ซึ่งเป็นนุ่มคู่ขาเพียงข้อหารักทรัพย์เท่านั้น
ทั้งที่จริงแล้วเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ตอนที่นายการยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ยอมช่วยเหลือ
น้ำซ้ำยังเอาทรัพย์สินของผู้ตายไปขายอีกด้วย
ส่วนมีการพูดถึงยาที่ในการกินเข้าไป

ที่มีชื่อเรียกกันในกลุ่มชายรักชายว่ากะปิ
บอกว่าเป็นยาต้องห้ามมีฤทธิ์ร้ายแรงกว่ายาปลุกเซ็กทั่วไป
ทีนี้บอกว่าไม่แน่ใจว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ย
ในการใช้ยาตัวนี้จริงหรือเปล่า
ทางครอบครัวก็เลยติดใจเรื่องบาดแผล
ฟกช้ำหน้าอกด้านซ้ายและในหัวใจด้วย
อาจเป็นไปได้ว่าโดนช็อตด้วยไฟฟ้าหรือเปล่า

ซึ่งตอนนี้รออย่างเดียวรอผลจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ขณะเดียวกันบรรดาเพื่อนสนิทของผู้ตายเล่าให้ฟัง

บอกว่าหลังจากที่นำศพของในการมาบำเพ็ญกุศล
ที่วัดพอกลับไปถึงบ้านค่ะ
ตัวเองเนี่ยหลับแล้วก็ฝันคล้ายกันนะคะ

บอกว่าผู้ตายมาหาในสภาพเปลือยกายและผอมโซ
บอกว่าหิวข้าวไม่มีอะไรจะกิน
หนาวมากเลยไม่มีเสื้อผ้าใส่
ขอเสื้อผ้าหน่อยในฝันบอกแบบนี้
หลังจากนั้นนะคะเพื่อนก็เลยเดินทางไป
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
ให้ไปสู่พบภูมิที่ดีก่อนที่จะเดินทางมา
นี่แหละค่ะมาชาปนกิจที่วัดทุ่งนาค่ะ